เรื่องของขโมยขโจรคุณผู้ชมค่ะโจรรายนี้มาแสบมากเลยนะคะ
จากมาขโมยกลางวันแสกแล้วเนี่ยยังมาในคราบของแม่ค้าค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมนะภาพนี้จับได้คือเป็นภาพแม่ค้าสาวรายหนึ่ง
อายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีคือท่าทีของเธอเนี่ยค่ะ
ลักษณะของเธอเหมือนมาขายอาหารหรือว่ามาส่งอาหารนะคะเนี่ย
ถือกระติกมาถือของมาหลังจากนั้นก็เดินด้อมมอง
ดูว่ามีเจ้าของห้องเนี่ยอยู่ในนั้นหรือเปล่า ครับ
พอเช็คมั่นใจว่าเอาล่ะไม่มีใครอยู่ในห้องแล้ว
แม่ค้าคนนี้ค่ะวางของลงแล้วหันไปเลือกรองเท้าที่ตู้เก็บรองเท้า
นี่คือตู้เก็บรองเท้าเห็นไหมเปิดดูจากนั้น
นำรองเท้าที่ขโมยหยิบรองเท้าออกมาจากตู้แล้วขโมย
แล้วยัดใส่กระติกน้ำลงไป นี่แบบนี้เห็นชัดเลย
หลังจากนั้นก็เดินหลบหนีไปอย่างสบายใจอืม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทร
กมที่สี่สิบสี่อยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เป็นห้องของคุณกิ่งแก้วจันทกุลอายุสามสิบสามปีห้องนี้เลยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนะ
เธอออกไปทำธุระข้างนอกแล้วโดยปกติเนี่ยก็จะเอารองเท้าใส่เก็บไว้ในตู้รองเท้าหน้าห้อง
คือมีตู้รองเท้าอยู่หน้าห้องไม่ได้เอาไว้ในห้องเป็นแบบนี้
ปกติก็ไม่เคยหายอะค่ะคุณหลังจากกลับมาทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปิดตู้เก็บรองเท้าจะเก็บรองเท้าปรากฏว่าเอ๊ะ
หายไป เธอก็เลยตัดสินใจว่าขอมาเปิด
เปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลังดูหน่อยแล้วก็พบว่าอ้าวนั่นแน่
โดนเข้าให้แล้วค่ะมีลักษณะผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนแม่ค้าเนี่ย
มาขโมยรองเท้าของเธอไปจากตู้ ตอนนี้เธอก็เข้าแจ้งความกับทางสภ.ครับ คลองหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะประสานให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็หาเบาะแสของคนร้าย
เพื่อจะติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ
เอาจริงของถ้าเกิดว่ามันมีค่ามีราคาเนี่ยอยากฝากเตือนว่าเก็บเอาไว้ในห้องดีกว่า

แต่ด้วยความที่ว่าก็รองเท้าอะเนาะก็ต้องไว้หน้าห้องก็ไม่เคยมีใครมาขโมยอะ
ใช่อยู่มาวันหนึ่งมันหายไปแต่ว่าเอาหลังจากนี้นะฝากเตือนแล้วกันสำหรับรองเท้าที่มันมีมูลค่าหรืออะไรแบบนี้
ก็เก็บใส่กล่องเอาไว้ในห้องล็อกประตูดีกว่า